สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าพายุเตี้ยนหมู่เนี่ยจะผ่านพ้นไปแล้ว
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยของเราจะฝนลดลงนะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบเราพบว่าประเทศไทยยังคงมีร่องมรสุมค่ะ

เจ้าร่องมรสุมนี่แหละคุณผู้ชมเป็นตัวการที่ทำให้ฝนเนี่ย
จะตกลงมาซ้ำเติมบริเวณที่ขณะนี้มีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เป็นการระบายน้ำออกจากเขื่อน
เพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมค่ะในขณะเดียวกันจากการตรวจสอบค่ะ
เราพบว่ามีความเคลื่อนไหวของพายุหนึ่งลูก
บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะคุณผู้ชม

ซึ่งหลังจากนี้มีแนวโน้มว่าอาจเคลื่อนตัวเข้าประเทศไทย
อาจเคลื่อนตัวนะคะบริเวณชายฝั่งของประเทศไทย
เราต้องจับตาดูอีกครั้งในวันที่ห้าที่จะถึงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะขณะที่สถานการณ์คลื่นทั้งสองฝั่งนะคะ
ฝั่งอันดามันมีแนวโน้มที่จะมีคลื่นสูงกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะ
บริเวณไหนที่มีฝนตกหนักนะคะ

ในขณะเดียวกันค่ะในระยะนี้นะคะ
พ่อแม่พี่น้องทางตอนบนของประเทศนะคะ
ทางตอนบนของอีสานแล้วก็ทางตอนบนของภาคเหนือ
อาจจะสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็นแล้วค่ะ